คุณผู้ชมคะที่เชียงใหม่ค่ะมีเหตุอุอาจเกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนฟังแล้วก็บอกว่า
แม่กรรมเดี๋ยวนี้มันติดจรวดจริงนะคะไม่ต้องรอชาติหน้าผ่านไปไม่ต้องถึงชั่วโมงด้วยค่ะ
บุกไปบ้านเจ้าหนี้แล้วก็เอามีดเนี่ยไปกระหน่ำแทงเขาค่ะ
ลูกสาวออกมาเห็นก็พยายามล็อกคอปล้ำสู้กันกับคนร้าย
สุดท้ายสองพ่อลูกหนีออกจากบ้านมาได้ไปโรงพยาบาล
ส่วนคนร้ายค่ะก็ขี่รถออกจากบ้านมาจะหนีเหมือนกัน
ขี่รถชนต้นไม้อาการบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เนี่ยคนเขาเลยบอกว่าโอ้กรรมมันติดจรวดจริงนะเดี๋ยวนี้
นี่คือคนร้ายนะคะชื่อว่านายจำรัฐค่ะจากภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่า
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มค่ะ
คนเจ็บชื่อว่านายสนัดขติรัฐอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
นายจำรัฐเนี่ยชื่อเต็มก็คือนายจำรัฐคำเขียว
เขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยซิล ที่เชียงใหม่
มีฉายาเขาเรียกกันว่าพ่อหลวงถนอมค่ะ
นี่อันนี้เป็นวงจรปิดอีกมุมนึงจะเห็นว่าเห็นไหมเขาลงจากรถมา
แล้วมือข้างขวาเขาล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกงเหมือนเหมือนจับอะไรอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะค่ะ

นายจำรัฐเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับนายสนัดประมาณสักสิบนาที
แล้วก็เอามีดแทงนายสนัดเลยค่ะ
นางสาวเจนจิราขติรัฐลูกสาวนายสนัดวัยยี่สิบเจ็ดปีอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ฟังเธอเล่าวินาทีชีวิตหน่อย
เพราะเธอเนี่ยลงไปล็อกคอคนร้ายปล้ำสู้กับคนร้ายเพื่อช่วยพ่อค่ะ
เขาฉุดกระชากกับพ่ออยู่

ก็เข้าไปล็อกคอเขาก่อนแล้วเขาก็สวนมีดมาแทงทะลุ
ตอนนั้นไม่รู้สึกค่ะไม่รู้ว่าโดนด้วยซ้ำ
แล้วทีนี้เขาไม่ยอมปล่อยพ่อเขาก็ดึงพ่อไปอีกที่

เสร็จปุ๊บตอนสุดท้ายคือพ่อเป็นคนนอนข้างล่าง
แล้วเขาเหมือนจะแบบจะเอามีดแทงไม่ยอมหยุดอะค่ะ
เห็นกาน้ำก็เลยแบบ ตอนก่อนจะทุ่มอะ
หนูถามมันด้วยนะคะว่า

ก็แบบทำหน้าเอ๋อใส่หนูแป๊บนึงแล้วพ่อก็เลยดึงมีดจากมันมาได้อย่างนี้ค่ะ
เธอเองก็ถูกแทงที่ต้นแขนขวาหนึ่งแผล
ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะถ้าฟังจากเรื่องที่เธอเล่าเนี่ย
เราทำเป็นเหมือนกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เธอเล่าบอกว่านายจำรัฐเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับพ่อที่ห้องโถงใช่ไหมคะ
บอกว่าตอนนั้นพ่อเธอนายสนัดน่ะกำลังจัดต้นเงินต้นทอง
ที่จะนำไปถวายพระในงานสลากพัดของหมู่บ้านเธอบอกว่าพ่อเธอนั่งจัดต้นเงินต้นทองอยู่ที่พื้น
ส่วนนายจำรัฐเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สัก แล้วเธอบอกว่านายจำรัฐอาศัยทีเผลอค่ะ
ตอนที่พ่อนั่งหันหลังเอามีดที่พกมาเนี่ย
ดึงออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วก็พุ่งเสียบไปที่ตัวพ่อของเธอเลย
หลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันแล้วค่ะเนี่ยจังหวะนี้อันนี้ตามที่ลูกสาวเล่านะคะ
เนี่ยพ่อกำลังจัดต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยครับวิ่งมาแล้วก็เอามีดเสียบเข้าไปเลย
แล้วก็เลยต่อสู้กันเธอบอกเธออยู่ข้างบนแล้วเธอได้ยินเสียงพ่อเรียกเจนเจน
เธอก็เลยวิ่งออกจากห้องมาโอ้โหภาพที่เห็นเนี่ยทั้งสองคนปลุกปล้ำกันอยู่ที่พื้นค่ะ
เธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไปล็อกคอนายจำรัฐแต่นายจำรัฐสะบัดมือจนมีดเนี่ย
โดนต้นแขนขวาเธอจนเลือดไหลแล้วนายจำรัฐก็กลับไปคร่อมตัวพ่อเธอ
เธอบอกเธออาศัยจังหวะนั้นแหละ ไปหยิบเอากระติกน้ำร้อนคว่างใส่หัวนายจำรัด
ทุ่มเข้าไปเลยค่ะจนนายจำรัฐเนี่ยล้มลงไป
พ่อเธอก็เลยเข้าไปแย่งมีดมาจากนายจำรัฐหลังจากที่พ่อแย่งมีดออกมาได้แล้วเนี่ย
กับพ่อก็กอดคอกันแล้ววิ่งออกจากบ้านแบบไม่คิดชีวิตเลยไปขอความช่วยเหลือนี่ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมสองพ่อลูกวิ่งออกมาแล้วก็เลี้ยวไปทางขวา
เพื่อไปขอความช่วยเหลือแล้วสักพักหนึ่งนี่นายจำรัฐตามออกมา
แต่คราวนี้มาเท้าเปล่าเลยนะคะรีบเลยทีเนี้ยพอรู้แล้วว่า
ก่อเหตุพลาดเขาเนี่ยงานเข้าแน่รีบขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกไปเลย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะขี่ออกไปเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้ว่าด้วยรีบร้อนตกใจหรือว่าอะไร
ไปขี่ชนต้นไม้ ข้างถนนในพื้นที่ตำบลแม่ปูคาห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตรค่ะ
ครับ อาการบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเพราะว่าถูกกระแทกที่หน้าอกอย่างแรง
ส่วนนายสนัดเนี่ยค่ะถูกแทงไปหกแผลนะคะ
เข้าที่ใบหน้ากลางลำตัวหน้าอกซ้ายต้นแขนซ้ายแล้วก็ต้นคอ

ลูกสาวนายสนัดคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ

เพราะนายจำรัฐติดหนี้พ่อเธออยู่จำนวนนึง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าบ่ายสามโมง

ทีนี้พอช่วงหัวค่ำนายจำรัฐก็บุกมาที่บ้าน

ซึ่งนายจำรัฐคนนี้เนี่ยอย่างที่บอก
เขาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยซิลนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่เขาถูกให้ออกจากราชการ

ตอนนี้ล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะคะพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ